แต่ว่ามันก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่พิสูจน์ไม่ได้เหมือนกัน
บางคนก็มีความเชื่อเรื่องนี้มูเตลูไง
เขาบอกว่ายุคนี้ไม่มูอยู่ได้ไง
เช่นเดียวกับหมอลำสาวร่วมสมัยคนนี้เลย

บอกว่าพี่หนูว่ามูจนปัง
อย่าหาว่าโม้เดี๋ยวหนูเล่าให้ฟังมาจ้ะ
จำได้ไหมคุณผู้ชมเมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวนะ
ขนทีมงานเดินทางไปอำเภอบึงโขงหลงค่ะ

เพื่อทำพิธีบวงสวงขอพรพ่อปู่อือลือเอาเลิกเอาชัยซะหน่อย

แต่ก็เข้าตีเหมือนกันนะเป็นแบบพญานงพญานาคก็ต้องมีน้ำกันต่อไปใช่
ล่าสุดมีโอกาสได้เจอตัวสาวใหม่พัชรีค่ะก็เลยต้องคว้าตัวมาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนิดนึงก็แล้วกัน
ถามเลยนะคะว่างานปังคิวแน่นร้อยกว่าคิวเจ้าภาพเนี่ยจองข้ามปีแบบนี้
ส่วนหนึ่งค่ะมาจากที่เรามูหรือเปล่าซึ่งนะคะเธอก็ตอบตรงเลยนะคะว่า
พี่หนูเนี่ยมูหนักจริงๆมูหนักมากแล้วก็เรื่องนะเรื่องนี้เรื่องมูเนี่ยหนูเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมค่ะ
แบบไม่เผื่อใจด้วยเออเดาสิแถมยังสักชื่อตัวเองใหม่พัชรีครอบจักรวาล
ซึ่งหมายถึงดีด้านต่างๆปกป้องคุ้มครองตัวสุขภาพเสริมดวง แล้วก็เมตตามหานิยมด้วยนี่เอาสิ
ความเจริญก้าวหน้าดึงดูดผู้คน ซึ่งสักได้ไม่นานนะคะ สักเสร็จปุ๊บอ่า
ปังเลยเดี๋ยวนั้นเลยเขาบอก นี่เหรอ โอ้แต่ลายสวยนะ

ครูบาอาจารย์พาสืบทอดมาแล้วก็สืบทอดตามแล้วมันเหมือนแบบว่าเราก็สัมผัสได้
ก็เลยแบบใส่เต็มร้อยเลยเพราะว่าล่าสุดก็ไปบวงสวงมาลำบวงสวงมา
ตั้งแต่แบบว่าตั้งใจแบบมูเต็มร้อยเนี่ยก็คือตอนนี้คิวงานก็ร้อยกว่าคิวแล้ว
ร้อยกว่าคิวก็คือมีงานแทบทุกวัน วันหนึ่งมีสองงานสามงานด้วยค่ะมูทุกอย่าง
ด้านหลังของพี่ใหม่ที่เป็นวงกลมก็จะคือจะเป็น
อันนี้มันเป็นความเชื่อจริงคุณผู้ชมค่ะส่วนสักลายมาก็สวยดีนะคะแล้ว
แต่มันมีความเชื่อแล้วก็บวกด้วยแฟชั่นไปด้วยกันละกัน
แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ปังขนาดไหนมีทัวร์ต่างประเทศนะจ๊ะ ใช่